ส่วนวันนี้มาเก้าแปดแปดแปดก็มีความคืบหน้าเหมือนกันนะคะ
เรียกว่าก็ขยายผลไล่เก็บหมดเลยแต่ประชาชนก็แอบทวงถามนิดนึงแหละว่า
ขยายแต่ตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่ถึงไหนแล้ว
ทำไมไม่ไปไล่เบี้ยกับคนที่อยู่เบื้องหลังเป็นเจ้าของจริง
วันนี้ตำรวจขยายผลไปไหนบ้างตรวจค้นสามจุดด้วยกัน
จับมาสามคนด้วยกันนะคะชุดสืบสวนสอบสวนอาทยากรรมทางเทคโนโลยี
หรือสอทนะคะไปตรวจค้นจุดแรกเนี่ยเป็นคอนโดย่านผนโยธินค่ะ
ไปถึงเจอผู้อยู่อาศัยสามคนหนึ่งในนั้นมีผู้หญิงที่ชื่อเมย์
เมย์เป็นใคร เมย์เป็นผู้หญิงที่ไปเต้นในมิวสิกวิดีโอโปรโมทเว็บมาเก๊าแปด
มีมิวสิกวิดีโอเลยเหรอ โอ้มีเป็นเพลงเขาแต่งกันขึ้นมาเลยพี่อุ๋ย
เมย์เป็นหนึ่งในนั้นที่เต้นแล้วก็มีรถลัมโบกินี่สวมทะเบียนจอดอยู่ด้วย
เดี๋ยวต้องตรวจสอบนะว่ารถคันนี้ที่มาที่ไปยังไงเกี่ยวข้องกับเครือข่ายพนันออนไลน์ไหม
เมย์เล่าให้ฟังบอกว่าเธอรับงานปี หกสอง ค่ะ มีคนชื่อบิ๊กติดต่อมาจ้างให้โปรโมทเว็บพนันออนไลน์มาเก๊าแปด
ส่วนยาเนี่ยเป็นของเพื่อนเพื่อนซื้อมาห้าร้อยบาทจากสถานบันเทิงเอาตำรวจคุมตัวส่งสอนอบางเขนไปแล้วนะคะ
จุดที่สองค่ะไปค้นบ้านหลังหนึ่งที่ประชาอุทิศสามสิบสามที่เขตทุ่งครุ ก็ไปเชิญนางสาวมิราวัยสามสิบสองปีมาให้ปากคำ
โน้ตบุ๊กยึดมือถือมาตรวจสอบ นี่ค่ะ
จุดที่สามค่ะที่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครอันนี้หลายคนอาจจะรู้จักเป็นข่าวดังไปแล้วแหละเมื่อวันนี้
คือแรปเปอร์ชื่อดังคนนึงนะคะเขายอมรับว่าเขาเป็นคนแต่งแล้วก็ร้องเพลงประกอบโฆษณาเว็บมาเก้าแปด
ก็ถูกคุมตัวไปสอบปากคำที่สอทหาความเชื่อมโยงเช่นเดียวกัน
เอ๊ะมันบิ๊กเดียวกันไหมหรือยังไงรู้จักหรือเปล่าแต่เธอบอกไม่รู้จัก
เพื่อนที่เป็นพริตตี้เอ็มซีด้วยกันเขาชวนบอกไปถ่ายเอ็มวีกัน
เธอบอกเธอได้ค่าจ้างสี่พันส่วนเพื่อนเธอเนี่ยได้หมื่นนึงเป็นการโอนเงินให้
ไม่มีเพลงประกอบ แต่ต้องเตรียมชุดแต่งหน้าทำผมไปเท่านั้น แต่เท่าที่ดูในภาพด้านขวานี่มัน
ใช่เหมือนสตูดิโอเราอย่างนี้ค่ะที่เป็นสีเขียวโล่งทั้งหมดไม่มีอะไรเลย

ว่าเขาจะไปใส่ข้อมูลอะไรยังไงเธอก็ไปเต้นอย่างเดียว
ใช่แค่ให้เหมือนแบบไปเต้นไม่มีเพลงประกอบด้วยเห็นบอก
ส่วนอีกคนนึงหลังเสร็จงานก็ไม่ได้ติดตามเหมือนกัน

จนกระทั่งมาเห็นคลิปตัวเองตอนที่เป็นข่าวนี่แหละ
ซึ่งเธอบอกเธอพยายามทักไปบอกให้ลบคลิปแล้ว

ไม่รู้ค่ะก็เขาบอกให้ไปเต้นค่ะ ในคลิปนี้หนูก็
บอกว่าหลังจากนี้เธอจะแจ้งความกับคนที่เอาคลิปไปเผยแพร่ด้วย
เพราะถือว่าเผยแพร่ผิดวัตถุประสงค์ที่ตกลงกันเอาไว้
ส่วนที่เธอเห็นคลิปครั้งแรกและยังไม่ได้ไปลงบันทึกประจำวัน
เรื่องนี้ผู้บัญชาการสอทบอกนะคะว่าการตรวจค้นวันนี้เป็นการขยายผลหลังจากที่บินไปสอบปากคำคุณดิวที่ไต้หวันที่ไปขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
ซึ่งก็รู้แล้วนะคะว่าเป็นใครตอนนี้อยู่ระหว่างขอหมายค้นตรวจสอบและออกหมายจับคนที่เกี่ยวข้อง
ส่วนผลการตรวจสอบเส้นทางการเงินจากสำนักงานปปงบอกว่า จะนำเข้าคณะกรรมการธุรกรรมทางการเงินต้นเดือนมีนาคมนี้
และจะมาร่วมประชุมสรุปเส้นทางการเงินเครือข่ายนี้อีกครั้ง
แล้วก็มีการขอหลักฐานเรื่องของการเงินจากธนาคารประกอบความผิดฐานฟอกเงินด้วยนะคะ
ต่อไปเนี่ยก็เป็นเรื่องของการฟอกเงินนะตอนนี้ฟอกเงินเนี่ยที่เราต้องการรู้ว่าเงินเนี่ยไปถึงไหนมีการปกปิดซ่อนเร้นใครบ้าง
ข้อมูลธนาคารที่ได้มามีไปถึงในสามบอที่เหลือบ้างไหมครับ
เดี๋ยวขอสอบสวนขอสืบสวนก่อน
เออไปหมดแล้วอย่างนี้จะสรุปแล้วเนี่ย
รอติดตามตอนต่อไปโอ้ยมีคดีที่ต้องติดตามเยอะเหมือนกันนะพี่อุ๋ยเนาะ
คือสิ่งที่คุณชูวิทย์หรือว่าประชาชนอยากรู้ที่สุดก็คือ
เส้นทางต่างแล้วก็เครือข่ายที่เป็นตัวการใหญ่ทั้งหมดเนี่ย

เออแต่คือคุณชุวิตก็บอกว่ามันก็ต้องมีเจ้าหน้าที่
หรืออะไรใดด้วยใช่ไหมรอดูนะคะ